ที่จังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้เขามีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งนะคะ
เป็นช่วงที่ตำรวจขี่รถจักรยานยนต์ตามไล่ล่ารถกระบะซึ่งซิ่งฝ่าด่านมานะคะ
เรียกให้จอดบอกจอดด้านซ้ายด้านซ้ายเท่าไหร่ก็ไม่จอดนะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเอางี้ยิงยางสกัดเลยละกันนะคะ
หลังจากที่จอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วขอตรวจวัดแอลกอฮอล์หน่อยไม่เกินนะ
พอดูในรถของผิดกฎหมายก็ไม่มีอ้าวแล้วหนีทำไมนะคะ
และทำไมถึงหนีขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ

ไปไปถึงเขตก่อน มึงลงใต้สะพานเลย รอจอดตรงใต้สะพาน จอดดีๆ
คือคนที่โพสต์เนี่ยตั้งใจจะตั้งคำถามกับสังคมว่าหนึ่งตำรวจที่ทำเนี่ย
ยิงสกัดแบบนี้ทำเกินกว่าเหตุไหม

ให้คนในเน็ตเนี่ยโจมตีการทำงานของตำรวจแต่ปรากฏว่ากระแสมันตีกลับค่ะ
ส่วนใหญ่ชื่นชมการทำงานของตำรวจนะบอกว่าทำหน้าที่ได้ดี
และคือทำงานแบบยอมพลีชีพเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็คือทำไปตามสถานการณ์นะคะเพราะว่ารถคันนี้ขับรถฝ่าด่านแบบไม่คิดชีวิตแบบนี้
ถ้าคุณเป็นตำรวจคุณก็ต้องคิดแหละว่าเขาทำอะไรผิดกฎหมายมานะคะ
แล้วก็ต้องใช้วิธีที่เป็นไปตามยุทธวิธีของตำรวจก็คือยิงยางสกัดเพื่อให้ผู้ต้องสงสัยเนี่ยหยุดรถ
คำถามคือถ้าคุณไม่ผิดแล้วคุณจะหนีทำไม
สรุปแล้วนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงต้องหนีนะคะ
เหตุการณ์ที่มีคนเอามาแชร์ไว้ในเพจชื่อดังนะคะ
ข้อความที่เขาระบุบอกว่าให้จอดก็ไม่จอด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสภ.เมืองนครสวรรค์นะคะ
คือหลังจากที่มีการยิงยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดมีเสียงผู้ชายท้าทายบอกให้ตำรวจยิงเลยยิงเลย
แต่สรุปสุดท้ายแล้วพอรถจอดปุ๊บนะคะ ตำรวจเข้าไปขอตรวจค้น
รถคันนี้มากันสี่คนค่ะคนขับเป็นผู้หญิง
ทั้งสี่คนดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาทั้งคันเลย
ตำรวจขอตรวจแต่พอผลตรวจมันออกมา
ระดับแอลกอฮอลในร่างกายเอาเฉพาะคนขับก่อนนะ
คนขับเนี่ยไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็สรุปว่ามันไม่ผิดกฎหมาย
พอขอเข้าตรวจค้นภายในรถ

สิ่งผิดกฎหมายก็ไม่มีอีกนะคะ

ก็คือได้ว่ากล่าวตักเตือน

ตำรวจพูดคุยปรับความเข้าใจ
กับทุกคนซึ่งอยู่ในรถ

เพราะว่าคุณได้ขับรถยนต์คันนี้

นอกจากนี้ก็ได้ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น

ส่วนเรื่องเกี่ยวกับตำรวจ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจ เมืองนครสวรรค์บอกว่า

ที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามรถของ

เนื่องจากคนขับไม่ยอมให้ตรวจและแถมขับรถหนีตามคลิปที่ปรากฏเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่ตามเพราะว่ามีพฤติกรรมที่น่าสงสัยนะคะ

ใครก็เคยเจอค่ะตำรวจเนี่ยต้องสงสัยไว้ก่อนนะคะ
ถ้ามีคนขี่ฝ่าด่านแล้วยิ่งเรียกยิ่งหนีแบบนี้
เคยเจอยาบ้ามานักต่อนักแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ทำไปตามยุทธวิธีนะคะ
นอกจากนี้ท่านผู้บังคับบัญชาเรียกตำรวจสองนาย
มาชื่นชมในความกล้าบอกว่ามีไหวพลิบดี
แต่ว่าก็ได้ตักเตือนเรื่องของความปลอดภัยไป
เพราะว่าในคลิปจะเห็นว่าไปคนเดียว
แล้วถ้าคนร้ายมีอาวุธและขับรถสะบัดใส่

พอไปถามต้องกลับไปถามที่คันที่ขี่ฝ่าด่านเนี่ย

หญิงสาวซึ่งเป็นคนขับ

พอเห็นด่านแล้วเป็นไฟแว๊บอยู่เนี่ย
พอใกล้จะถึงด่านมันตกใจนะคะ
และหลังจากนั้นก็ตัดสินใจขี่ฝ่าด่านไป
เพราะเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันที่เป็นผู้ชายบอกว่า

เพราะว่าตรวจแล้วเดี๋ยวมันจะเจอแอลกอฮอล
คือดื่มมาไม่รู้ว่ามันมีเท่าไหร่ไงคะ
เรากะไม่ได้ก็เลยบอกไปเลยไปเลยไปเลยเพื่อนยุ

ตำรวจตามมาประกบใจมันเต้นแรงค่ะ
ไปไหนไม่ถูกไปข้างหน้าได้อย่างเดียวนะคะ

เพื่อนก็ยัง ท้าทายตำรวจยิงเลย
สรุปเหตุการณ์นี้ยางเสียหายไป
แต่ตำรวจเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ

ถ้าเกิดว่าคนที่นำมาโพสต์เนี่ย
ไม่มีการตั้งคำถามลักษณะเชิงโจมตีการทำงานของตำรวจ

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคิดจะโพสต์อะไรเนี่ย

ฉะนั้นแล้วอาจจะโดนกระแสตีกลับแบบนี้นะคะ